จีน ตอนนี้มีประเด็นเกิดขึ้นมาอีกแล้ว

เขาโพสต์ข้อความบอกว่าทำแบบนี้ไม่ถูกนะ
ไปตรวจของเจอการเก็บแบบเปลือกหอยทรัพยากรธรรมชาติ

เยอะนะ เอาไปขายเหรอคะหรือยังไง?
นี่ไงนะคะเป็นภาพที่แอร์โฮสเตสสาว

เห็นว่ามีทั้งปะการังปลาดาวแล้วก็หอยนะคะ
ซึ่งเธอพบจากกระเป๋าสัมภาระของนักท่องเที่ยวจีน
กำลังบินออกนอกประเทศที่สนามบินดอนเมือง
วันที่หนึ่งกันยายนที่ผ่านมาค่ะ
เจ้าตัวระบุข้อความว่าคุณเป็นนักท่องเที่ยว
แต่ก็ใช่ว่าจะหยิบอะไรกลับประเทศคุณได้ง่ายๆ
ดูแต่ตาดื่มดำให้ฉ่ำใจแต่ไม่ต้องหยิบกลับ
อย่ามาทำนิสัยเสียๆในประเทศไทยนะคะ
นี่มีแฮชแท็กบรายเรียบร้อยนะคะ คอแตกเรียบร้อยด้วย
นอกจากนี้เจ้าตัวก็ยังมาอัปเดตเพิ่มเติมนะคะ

สุดท้ายเลยเรียกตำรวจเรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมา
จนคนจีนตกใจกลัวต้องเสียค่าปรับแล้วก็ดำเนินคดีนะคะ
ส่วนเหตุการณ์นี้พอจับได้เนี่ยตรวจกระเป๋าเจอ
นักท่องเที่ยวสาวชาวจีนเนี่ยเขาก็บอกว่า
ฉันว่ายน้ำเล่นแล้วไปเจอมา ฉันไม่ขโมยจากใคร
ฉันไม่รู้แล้วก็ไม่ยอมรับผิด
แอร์โฮสเตสสาวนะคะก็ชี้แจงอีกครั้งหนึ่งว่าเหตุการณ์
ในวันดังกล่าวเนี่ยตัวเองทำหน้าที่เป็นล่ามจีนแบบพาร์ทไทม์
อยู่ที่สนามบินดอนเมืองไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่แอร์โฮสเตส
จุดเกิดเหตุอยู่ที่บริเวณจุดตรวจค้นขาออกฝั่งออกนอกประเทศนะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ประจำจุดเนี่ยตรวจให้ไป เอ่อเรียกให้ไปช่วยแปล

ต่างร่วมมือกันปกป้องทรัพยากรธรรมชาติ

แล้วก็มองว่าควรจะมีการประชาสัมพันธ์ให้ความรู้ความเข้าใจกับนักท่องเที่ยว
เพื่อลดการทำลายทรัพยากรค่ะ
แล้วก็ทิ้งท้ายด้วยบอกว่าชาวจีนมีเพียงส่วนน้อย
ที่ทำตัวไม่น่ารักอย่าเมาร่วม
ชาวจีนทุกคนว่านิสัยไม่ดีขอให้ท่านพิจารณาเป็นรายบุคคลไปนะคะ

ที่ระลึกไปดูแต่ว่า ใช่ให้เขาอยู่ในที่ของเขาแบบนั้น อยู่ในความทรงจำก็พอ
เพื่อที่เรากลับไปเราจะได้ยังเห็นเขาอยู่ดีกว่า
ดีกว่ากลับไปแล้วก็เป็นแบบอ้าวไม่มีแล้ว
ใช่แต่ก็เนี่ยอย่าไปเหมารวมว่านักท่องเที่ยวจีนจะไม่ดีไปซะทั้งหมดนะคะ
ก็บางส่วน ใช่ค่ะทรัพยา